ฝนที่มันตกหนักแบบนี้หลายพื้นที่ก็เซ็ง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
วัดทำไมน้ำท่วมน้ำขังไม่สูบออกเหรอมันเป็นประเพณีของเขาครับ
ชาวบ้านในแต่ละคณะนะครับก็มีความศรัทธาในการเข้ามาทำบุญที่วัดแห่งนี้นะครับ
แล้วก็มาร่วมงานกันอย่างคึกคักก็ถือว่าเป็นงานบุญประเพณีที่ยิ่งใหญ่ประจำปีของชาวเหนือเลยทีเดียว
โดยมีการสูบน้ำเข้ามานะสูบเข้ามาภายในบริเวณลานวัดนี่แหละครับก็ให้ชาวบ้านได้ร่วมกันทำบุญท่ามกลางสายน้ำกันอย่าง มีความสุขเลยทีเดียว ค่ะอ๋อ โอ้
ผู้จัดงานก็บอกว่าประเพณีตานสลากพัดน้ำเนี่ยนะ
วัตถุประสงค์การจัดงานเนี่ยก็เพื่อเป็นการระลึกถึงพระอุปคุตผู้มีฤทธิเดช
ที่อาศัยอยู่บริเวณสดือทะเลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำไง
จึงเป็นการทำแบบนี้แล้วก็เป็นการระลึกถึงเกี่ยวกับเรื่องของพระอุปคุตผู้มีฤทธิเดช
ที่จะนำมาซึ่งการกินสลากน้ำมาสืบทอดประเพณีที่ดีงามแบบนี้เอาไว้
จากนี้ยังแสดงถึงสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของน้ำ
และเชื่อว่าการทำบุญแบบนี้จะทำให้พื้นที่มีน้ำมีท่าที่อุดมสมบูรณ์
อย่างนี้นี่เองเป็นประเพณีด้วย
ใช่มันเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยได้เห็นเลย อ่านี่แหละ
ก็เอามาให้ดูกันเป็นคือบางที่อาจจะดูเหมือนแปลก
แต่ถ้าในพื้นที่ของเขา ชาวเหนือเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกของเขานะ ไม่ใช่เรื่อง
เป็นปกติเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ